ท่านผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งแถวซอยเทียนทะเลนะครับ
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนี่แหละนะมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอายุแค่สองขวบเนี่ย
อยู่ดีก็ปีนออกมานอกระเบียง ชั้นสี่นะ ค่ะโอ้โหพ่อแม่นี่ ตกใจมากนะ
คนต้องไปช่วยกันไปช่วยกันนะโอ้โหท่านผู้ชมแล้วน้องเขาว่ายังไงเนี่ยเขาพอที่จะบอกอะไรพ่อเขาแม่เขาได้อะนะ
ลองไปไปดูเหตุการณ์ก่อนนะฮะ
นี่ฮะด้านในก็ต้องเอามือโอบกอดเอาไว้นะครับแต่ก็ติด ลูกกรงกั้นตรงเนี้ยนะ

เพื่อจะคว้าตัวหนูน้อยคนนี้นะครับ

กู้ภัยพยายามไปช่วยหนูน้อยวัยสองขวบนะฮะ

คลานไปอยู่ริมระเบียงชั้นสี่ด้านนอกด้วยนะ

กลัวว่าลูกจะตกลงไปกลัวจะหลุดมือ

ช่วยมาได้นะครับปลอดภัยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าพอช่วยมาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย

ตามต่อจากเรื่องระทึกตามมานะครับ
เพราะว่าเด็กหญิงวัยสองขวบคนนี้นะ หนูเขาก็พอจะบอกอะไรกับแม่เขาได้นั่นแหละนะ
ตามภาษาเด็กอะนะ ก็บอกแม่ว่าที่คลานออกไปเนี่ย
เห็นผู้ชายใส่กางเกงสีแดงไม่ใส่เสื้อเนี่ยพาไป
นี่นะบอกว่าจะพาไปหาแม่จะพาไปเลี้ยงไอติม
แล้วใคร แม่เขาบอกไม่มี ใครจะไปอยู่ข้างนอกระเบียงอย่างนั้น
แล้วไปกวักมือเรียกเด็กออกมานะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเรานะครับไปคุยกับคุณพ่อของน้องนะครับ
นี่ฮะไปที่อาคารหลังเกิดเหตุเลยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องอยู่ในห้องแห่งนี้นะครับ
พ่อบอกว่าปกติลูกสาวเนี่ยนี่เป็นลูกคนเล็กนะฮะอายุสองขวบนะครับ
ชื่อว่าน้องพาขวัญนะแม่เขาจะดูแลแต่เมื่อเช้าช่วงเกิดเหตุ
แม่ออกไปซื้อของก็ให้ลูกนอนหลับในห้องนะ
ก็หลังจากเกิดเรื่องราวแล้วเนี่ยพ่อบอกว่าพ่อก็ถามลูกสาวนะ
เพราะช่วงนั้นคือทางแม่เขาออกไปซื้อของนะครับ
ลูกสาวบอกว่าเนี่ยมีคนพาไปคงถามภาษาตามภาษาเด็ก
หนูไปยังไงลูกบอกลูกบอกมีคนพาไปมีคนพาไป
สีแดงไม่ใส่เสื้อบอกจะพาไปกินไอติม
แล้วจะพาไปหาแม่นะแม่ปุ้ยแม่ชื่อปุ้ยนี่ฮะ
ก็อยู่เมื่อกี้ก็ร้องเดินลงไปข้างล่าง
ไม่เคยว่าจะปีนหน้าต่างอะไรไม่มีเคยครับ
ครับผมตอนพอเรารู้ว่าน้องออกไปยืน
เรากลับเข้ามาดูห้องเรามันมีร่องรอยที่มันจะพอปีนได้มันก็ไม่น่าจะมีครับมันสูง
สูงกว่าเด็กตั้งเยอะครับ แล้วพอมาถามน้องน้อง
ใส่กางเกงสีแดงพาไปหาแม่ไปซื้อไอติมครับผม

คุณผู้ชมคะแม่ของน้องค่ะบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่

ก็นำกุมารทองที่เลี้ยงไว้มาด้วย
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่เคยซื้อข้าวซื้อน้ำให้เลย

ว่าลูกสาวออกไปนอกระเบียงได้ยังไง
แม่ก็เลยมองว่าเอ๊ะกุมารทองหรือเปล่าที่มาเตือน
แต่ถ้าเตือนแบบนี้มันรุนแรงมากเลยนะ ใช่ค่ะ แล้วเราไม่ได้ซื้อของซื้ออะไรมาให้เขานานหรือยังครับ นานแล้วค่ะ ประมาณตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ก็สองสามเดือนได้
ค่ะมาแรกแรกก็ซื้อไหว้อยู่ตอนแรกแรกใช่ค่ะเริ่มห่างด้วยแบบว่าเออเรายุ่งด้วย
นู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็เหมือนว่าเราไปทำงานข้างนอกด้วย
นู่นนี่นั่นใช่อาจเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เราก็คิดว่า
ตรงนี้เขาบอกว่าที่ตรงนี้เจ้าที่แรงนะ
แต่เราก็ดีใจที่ว่าอย่างน้อยเจ้าที่เราก็ยังว่าช่วยคนอื่นเห็นลูกเราก่อนอย่างนี้
ส่วนพ่อของน้องนะคะก็พาทีมข่าวของเราไปที่ด้านหลังหอพัก
ก็เป็นป่าย่าค่ะมืดเลยนะคะครับมีสารจีนตั้งอยู่
ก็ได้มีการจุดทูปขอขมา ก็เหมือนกับว่าช่วยทำให้น้องพาขวัญปลอดภัยอะค่ะ
คุณคารินทีมข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับเด็กนะคะพยายามจะถามน้องว่าใครพาไป
อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็ไม่ได้พูดอะไรก็แค่แค่พยักหน้าตามที่ถาม
สองขวบอะค่ะคือยังเด็กมากนี่นะคะครับก็พอจับใจความได้ว่า
สิ่งที่พูดกับแม่กับกู้ภัยไว้ตอนแรกเนี่ยว่าเป็นคนใส่กางเกงสีแดงไม่ใส่เสื้อบอกจะพาไป
ไปหาแม่ไปซื้อไอติมก็ประมาณนี้พอพอทีมข่าวเราพูดประโยคแบบนี้
น้องก็ได้แต่พยักหน้าตามไงว่าใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม เอออ่า
ก็เอาเป็นว่าหนูน้อยก็ปลอดภัยนะ ครับ ครับ นะคะ แต่โหเห็นภาพแล้วน่าตกใจจริงๆ